ไปดูความเดือดร้อนของชาวบ้านที่เขาอาศัยอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา
ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยากันหน่อย คือน้ำเนี่ยเวลาคลื่นน้ำแรงแรง
ซัดเข้าฝั่งเรื่อยๆทุกวันคือดินมันค่อยสุดตัว
ใช่บ้านของประชาชนค่ะซุดเริ่มซุดดินเริ่มซุดลงไปเรื่อย
จนตอนนี้หวั่นว่าอาจจะต้องลื้อบ้านทิ้งนะคะซึ่งหลังนี้เนี่ย
ก่อนหน้านี้เคยปลูกแล้วหลังนึงซุดแล้วรอบนึงลื้อบ้านทิ้งไปแล้วรอบนึงด้วย
นี่หลังใหม่กำลังซุดอีกแล้วค่ะเป็นตลิ่งนะคะที่ซุดตัวใกล้กับบ้านเรือนประชาชน
ในพื้นที่หมู่ห้าตำบลบ้านคลังในอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
แล้วก็หาทางแก้ไขอย่างเร่งด่วน นายทรงยศเกิดวุฒิ
เจ้าของบ้านที่เดือดร้อนบอกเลยค่ะว่า
ก่อนหน้านี้น้ำเนี่ยกัดซะพื้นดินที่อยู่หน้าบ้านที่ปลูกบ้านอยู่หนึ่งหลัง
ต้องลื้อบ้านออกไปแล้วนะคะ
แต่น้ำยังกัดซ้อจนดินหายไปจากตัวบ้านหลังใหม่อีก
ตอนนี้เนี่ยกัดซะจนบ้านญาติที่อยู่ใกล้เคียงพังไปแล้วทั้งหลังค่ะ
เพราะว่าสาเหตุที่น้ำซ้อเนี่ยมีการสร้างเขื่อนคอนกรีต
ป้องกันน้ำซ้อตลิ่งในหมู่หนึ่งตำบลพระขาวในอำเภอบางบาน

ทำให้กระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวไปปะทะกับแนวเขื่อน
แล้วก็เปลี่ยนทิศทางกลับมาปะทะกับตลิ่งฝั่งตรงข้ามแทน
คราวนี้ฝั่งเขื่อนไม่เป็นไรแล้วล่ะ
แต่ฝั่งตรงข้ามที่เป็นตลิ่งก็เลยซุดตัวตรงลงไปนะคะ
พอไม่กี่เดือนเขาบอกว่าพื้นดินหายไปกว่าสิบเมตรเลย

บ้านที่อยู่ในแนวตลิ่งทั้งหมดสิบหลัง
น่าจะต้องซุดลงไปในแม่น้ำเกือบทั้งหมดแน่นอน
ก็ทำหนังสือส่งเรื่องไปที่จังหวัดแล้วนะคะ
เพื่อจะเร่งแก้ไขปัญหานี้ให้กับชาวบ้านค่ะ